ตำรวจขอนแก่นจับได้แล้วนะสาวประเภทสองที่ฉุดเด็กชายอายุสิบสาม
แล้วไปนั่งกอดเด็กผู้ชายอยู่ริมถนน

ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จับได้แล้ว

ไม่มีเจตนาเอาน้องไปนั่งตักอยู่

เดี๋ยวดูช่วงที่จับอีกทีแล้วกันอะ นี่แบงค์อะไรเนี่ย ครับมีแต่แบงค์นะพี่ที่ผมเก็บไว้เพื่อเป็นเงินค่าอะไรครับ เออเออเออเอาเดี๋ยวเอาลงมา จะได้บริสุทธิ์ใจ ไม่มีทองไม่มีอะไรนะ ครับ ไม่มีครับพี่มีแต่เงินอย่างเดียวผมเก็บเล็กผสมน้อยครับ
นี่คือชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่นฮะ
ควบคุมตัวนายุทธพงศ์หงคำ

อายุสี่สิบห้าปีเป็นคนกระนวลขอนแก่น

ในพื้นที่ตะบลหนองบัวอำเภอโกสุมพิสัย
โอ้โหไปสารคามแล้วนะมหาสารคาม
นะครับจักรยานยนต์คู่ใจด้วย
ตรวจสอบค้นกระเป๋าพบธนบัตรฉบับละ

เป็นปึกรวมกว่าหมื่นบาทได้คุณผู้ชม
นายเอกบอกว่าเงินทั้งหมดได้มาจากการรับจ้าง
เล็กผสมน้อยเก็บไว้ได้ใช้ยามฉุกเฉิน
จากการตรวจสอบนะครับตำรวจนำตัวไปสอบสวนเพิ่มเติม

วันเกิดเหตุสิบเก้าพฤศจิกายน
เขาขี่จักรยานยนต์ผ่านไปแถวอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่น
นี่ไปทั่วเลยนะขอนแก่น
เห็นเด็กชายอายุสิบสามปีครับจึงเรียกมาถามเส้นทาง
เพราะว่าถ้าให้ถามเนี่ยนะฮะ
ตรงถนนมันอันตรายเข้าใจไหมล่ะ
ก็เลยพามานั่งตากถามกันอยู่ริมถนนแบบนี้

คนจะอ้างก็อ้างกันไปนะครับ
นี่แหละฮะแต่คนที่มาเจอเข้าใจผิด
เข้าใจผิดคิดว่ากระทำอนาจารย์
ตำรวจเชื่อไหม ตำรวจไม่เชื่อครับ
สอบสวนสภ.พระยืนสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งแล้วก็แจ้งข้อหากระทำอนาจารนะครับแก่เด็กนะครับอายุไม่เกินสิบสามปีพาเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเพื่อการอนาจารข่มขืนใจผู้อื่น
ถามผู้ใหญ่เด็กบางทีไม่รู้ทางหรอก
คือจะบอกว่าถามได้แต่ว่าไม่จำเป็นต้องเอาน้องนั่งตักไง
ก็ยืนถามอย่างนี้ปกติ พี่ไปถามทางแล้วพี่เอาใครนั่งตักปะเนี่ย เอาน้องจะได้สบาย กำลังจะถามดอมเลย